ตอนนี้ยังรอความชัดเจนเรื่องวันเลือกตั้งสอสอกันอยู่นะครับ
แต่ว่าภาคการเมืองต่างเขาก็ขยับกันอยู่เหมือนเดิม
ก็ทำกิจกรรมนะครับพบปะประชาชนนะครับ

ทีนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นกับการปราศัยของพักเพื่อไทยนะครับ
วันนี้คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย
ก็ไปปราศัยกับประชาชนที่จังหวัดพยาวนะ
แต่ปรากฏว่าใช้สถานที่ที่เตรียมเอาไว้ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพยาวเนี่ยไม่ได้นะครับ

ก็มาใช้รถพลิกอัพ แถวถนนหน้าทางเข้าสนามกีฬากลางแจ้งนะครับ
ประชาชนที่มารอฟังเขาก็ไปนั่งบนพื้นถนนก็มีนะครับ
นั่งบนหลังรถของตัวเองฟังการปราศัยก็มี
ก็สืบเนื่องมาจากก่อนที่จะขึ้นปราศัยบนเวทีที่สนามกีฬาของอบจพยาวเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้แล้ว
ว่าขอยกเลิกการอนุญาตให้ใช้พื้นที่
เพราะเห็นว่าไม่เหมาะสมที่จะใช้สถานที่ราชการในการจัดกิจกรรมทางการเมือง
แล้วก็มีการนำป้ายห้ามเข้า
ขึงเชือกกั้นเอาไว้รอบสนามเนี่ยเดิมเขาใช้สถานที่นี้ไงเขาจัดเตรียมไว้ตรงนี้นะครับ
คุณหญิงสุดารัฐได้กล่าวขอโทษประชาชนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
โดยบอกว่าทุกครั้งที่สมาชิกพักเพื่อไทยลงพบปะประชาชนจะมีตำรวจคอยติดตามทั้งในและนอกเครื่องแบบ
ครั้งนี้ก็มีคำสั่งตรงมาที่นายกอบจทางพรรคจึงต้องยอมทำตามเพราะไม่อยากให้ใครต้องเดือดร้อน
ไปดูเวทีของพรรคพลังประชารัฐนะครับก็อยู่ห่างจากพรรคเพื่อไทยไม่ถึงกิโลนะฮะ ก็ใช้สถานที่ในวิทยาลัยเทคโนโลยีวงการจนานะครับมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคเหนือและว่าที่ผู้สมัครในพื้นที่นี้ปราศัยนะฮะก็มีประชาชนที่มาฟังนะครับก็อืม มากันเยอะเลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกับตำรวจมาอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ
ซึ่งทางร้อยเอกธรรมนัฐยืนยันว่า ไม่ได้สั่งให้ยกเลิกเวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยนะ
เพราะปกติเขาห้ามใช้สถานที่ราชการในการทำกิจกรรมทางการเมืองเปิดเวทีปราศัยอยู่แล้ว
อย่างตัวเองเนี่ยที่มาใช้นี่คือสถานที่ของเอกชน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
ปลอดภัยให้ตามปกติ ไม่ใช่การไปเกาะติดคอยติดตาม ที่พะเยาอะค่ะเขาอ้างชื่อว่าท่านสั่งการเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไม่ให้คุณหญิงสุดารัตน์ใช้เวทีที่พะเยาเนี่ยค่ะ

ต่อไปทุกพักก็ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันใช่ไหมครับ

ก็เคยใช้เวทีสนามกีฬาตรงนั้นนะครับท่าน

ตรงที่จังหวัดพยาวอะครับ

มันจะมาถามผมได้ยังไงเรา
พื้นที่เขาก็ดูแลความสงบของพื้นที่เขา

ก็คือคนของพื้นที่เขา

ค่อยสบายใจครับเหมือนไม่ติดตาม อะไร

เอาไปดูความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

วันนี้พลเอกประยุทธ์ได้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า

ก็คือการเลือกตั้งต้องสงบเรียบร้อย

เป็นจารีสประเพณีที่มีความศักดิ์สิทธิ์

เหมือนที่หลายฝ่ายกำลังกล่าวหาโจมตี
แค่ขอเลื่อนไปอีกไม่กี่วัน

บอกเหมือนเดิมคือเลื่อนไปอีกไม่กี่วันเนี่ย

นายกลุงตู่นะครับก็ได้บอกว่าได้เปิดตัวเพลงใหม่ของพลเอกประยุทธ์และ ถือว่าเป็นเพลงที่เจ็ดแล้วนะ ก็คือเพลงในความทรงจำนะฮะ
เนื้อหาก็ขอให้ทุกคนอย่าลืม

แล้วก็หาทางทำให้ประเทศไทยดีขึ้น
ไม่ให้กลับไปเจอกับเหตุการณ์ความขัดแย้ง